ต้องการไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ก

สวัสดีครับ คุณผู้ชมตีแสกหน้าวันนี้มินเชื่อว่า
เป็นเรื่องที่หลายคนอยากจะฟัง

คือผมคิดว่าไม่ใช่หลายคน

รอฟังวันสำคัญ
วันตัดสินของศาลดีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง อืม
วันที่ยี่สิบห้าสิงหากรณีของคุณยิ่งลักษณ์
ซึ่งเป็นบุคคลไฮไลท์ล่ะครับ
ท่านเป็นอดีตนายกในยุคสมัยที่มีการเลือกตั้ง
จนผ่านพ้นมาจนถึงวันนี้วิบากรรมทั้งหลายเนี่ย
ต่อสู้คดีมาก็สองปี
จนปัจจุบันก็สิ้นสุดกระบวนการพิจารณาสืบพยานต่าง
มีการนัดแถลงปิดคดี
คือท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยว่าการแถลงปิดคดีเนี่ยมันคืออะไร
พูดง่ายว่ามันคือข้อสรุปแล้วครับ ที่จะให้ทางฝ่าย ทั้งสองฝ่ายนะฮะ
แต่ให้โอกาสทางจำเลยเนี่ยก็ต้องขออนุญาตศาลก่อน

ซึ่งจะแถลงเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นรายลักษณอักษรก็ได้

คุณยิ่งรักเนี่ยก็คงจะแถลงปิดคดีด้วยวาจา นะครับ ค่ะ
เพราะว่าการพูดนั้นก็คงจะโน้มน้าว
แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีกว่าที่จะเขียนเป็นรายละอักษร
วันที่หนึ่งสิงหา คุณยิ่งรักก็คงจะพูดข้อสรุป
ถึงเรื่องของคดีจำนำข้าว
ข้อ พิรุษ หรือว่าข้อโต้แย้ง
โดยสรุปเพื่อให้ศาลได้เข้าใจโดยภาพรวม
มันเหมือนกับการถามว่าสำคัญไหม

ในคดีทางอาญาในคดีทางแพ่งนี่มันสำคัญนะครับ

สารได้เห็นภาพรวมของสำนวนคดีที่มีการสืบพยานกันมา
จะมีผลถึงการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงอย่างไร

ในองค์คณะเนี่ยของศาลดีกาเนี่ยมีเก้าท่านด้วยกัน ค่ะ

ก็มีคนที่ตามกฎปฏิญาณสากล
ก็บอกว่าควรที่จะมีหลายสาร
เช่นมีสารชั้นต้น สารอุทธรณ์ ศาลฎีกา
ก็ไม่ควรจะมีสารเดียวที่ตัดสินไม่ให้โอกาสในการต่อสู้
สมมุติว่ามีการลงโทษที่เป็นโทษ
จำเลยก็อาจจะแก้ตัวไม่ได้
เพราะว่าในอดีตสารดีกาก็คือชื่อก็บอกแล้วนะ
ว่าสารดีกา ก็คือนักการเมืองนี่มีศาลเดียว นะครับ ก็มีหลายคนเนี่ย
นะฮะที่หนีคดีนะฮะเป็นนักการเมืองนะไม่ว่าคดีคลองด่านนะครับ
หรือคดีของ คุณทักษิณ ชินวัตรก็ได้รับการพิจารณาจากศาลฎีกา
แผนกคดีอาญานักการเมืองแต่แต่ในปัจจุบันเนี่ย
ก็อาจจะมีบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมก็ต้องพูดไว้ตรงนี้เลย
จริงผมไม่อยากพูดเรื่องการเมืองหรอกคุณมิน ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เพราะผมเนี่ยบอกแล้วว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้ว
ไม่อยากกลับไปแล้ว ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวเรื่องการเมือง
พอพูดไปเนี่ยคือการเมืองเนี่ยมันมีสองฝั่ง ค่ะ
มันก็อยู่ที่ผลประโยชน์ กลุ่มผลประโยชน์ของใครนะครับ
บางคนก็บอกมันประเทศชาติมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้
คือ เขาถึงบอกว่าถ้าพูดเรื่องการเมืองเนี่ย
มันก็แตกแยก บางคนก็ บอกว่าเป็นสื่อ อืม เคยบอก ห้ามคุยกัน
ก็ต้องพูดให้ประชาชนได้เห็นพูดเห็นความจริงก็คือความจริงเนี่ย
คือในทางการเมืองเนี่ยความจริงมันเป็นความรู้สึกนะฮะ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องจำนำข้าวเนี่ย
ที่ท่านผู้ชมติดตามมาโดยตลอดนะครับ คุณมิ้นว่าข้าวนี่มันเยอะไหม
ขนาดห้าแสนล้านเนี่ย นะครับ เยอะนะฮะ เยอะค่ะ
ปริมาณข้าวก็ต้องเยอะนะครับก็ยังเถียงกันอยู่นะครับ
ว่าข้าวมันหายไม่ หายนะครับหายจากโกดังนะครับข้าวเสื่อมนะครับอืม อืม
การขายข้าว จี ทู จี ไปถึงของรัฐมนตรีนะครับหรือแม้กระทั่ง
นายกยิ่งรักก็ยังยืนกรานอดีตนายกนี่ท่านยืนกรานว่า
อันนี้ไม่ได้มีการทุจริตเป็นการให้ชาวนาจริง
นะฮะเอ่อถ้าผมพูดไปเนี่ยเดี๋ยวถ้าพูดไปครบ อื
ก็จะหาว่าเอ๊ะผู้ชูวิทย์นี่พูดเข้าข้าง ชี้นำ
เอาเป็นว่าเราตรงไปที่เป้าหมายเลยว่าท่านผู้ชมว่าติดไม่ติด
อะ ไปดูที่ปลายทางว่าโอกาสทิศทางเป็นอย่างไร เออ ไปดูเลยครับ
เราก็คงจะมีทางออกอยู่สองทางแหละครับ
เพราะคนที่ขึ้นศาลเนี่ย มันไม่มีหลายทางหรอกครับ
หนึ่ง ศาลยก ก็กลับ ถูกไหมครับ ศาลลงโทษ อ่า
กรณีสารลงโทษคุณยิ่งรักเนี่ยติด
ผมก็จะไปบอกว่าคุณยิ่งรักจะไปไหนได้ อืม
คือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็เป็นประชาชนคนไทย ค่ะ
มีบัตรประชาชนสิบสามหลัก ถ้าทำผิด คนอื่น
เขาไปที่ไหนคุณยิ่งรักผิดก็ต้องไปที่นั่น
คือสารสั่งติดคุณยิ่งรักก็ไม่มีทางจะไปไหนได้
นอกจาก ทันสถานหญิงกลาง เพราะ มันเป็นสถานที่
ที่ไม่ได้แบ่งว่ามันเป็นคดีการเมือง
จะต้องไปติดที่นู่นเป็นคดีอาญาต้องไปติดที่นี่
ทันสถานหญิงกลางเนี่ยมันก็เป็นสถานที่
สำหรับผู้หญิงทุกคนล่ะครับ ที่ศาลลง ว่ามีการกระทำความผิด
ผมก็ไม่ได้ไปพูดชี้นำสารแต่ผมวิเคราะห์ว่ามันก็มีทางอยู่สองทางแหละครับ
เวลาคนขึ้นศาลเนี่ยอย่างผมขึ้นศาลคุณมิ้น ค่ะ ออกมา
จะเป็นรถของตัวเองที่ขับหรือว่า
จะเป็นรถที่มีคน เป็นรถ บัส ขับมา ให้ อืม
เพราะฉะนั้นทางเนี่ยมันมีอยู่สองทาง วันนี้คนไปคุยชาวบ้าน
ร้านกาแฟก็พูดกันว่าโอ้ติดไม่ติด
ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์กันสิครับ ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
สารว่าถ้าติด จะทำยังไง ถ้าไม่ติด อา
จะมีผลยังไงเออมันน่าจะไปวิเคราะห์ตรงนี้
เพราะเรื่องของการจำนำข้าวเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงหรอกครับ
สารเขาจัดการเอง ต้องอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาล
ถูกไหมครับเราคงไม่ไปก้าวล่วงอย่างที่บอกนะครับ
แต่ทางออกมันก็มีอยู่สองทาง ไม่กลับบ้านก็เข้าคุก ค่ะ อืม
มันมีมันไม่มีมากกว่านั้นนะฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดผมพูดสั้นๆนะฮะ
บอกแล้วเรื่องการเมืองเนี่ยผมไม่อยากจะไปวิพากษ์วิจารณ์
ผมก็เว้นมาโดยตลอดเพราะทางไทยรัฐนี่ก็ถือว่าเป็นสื่อที่เป็นกลางค่ะ
เขาก็ให้ผมวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ได้
เพราะว่าประชาชนสนใจ คุณมิ้น ผมก็เคยอยู่ในวงการเมือง
เคยเป็นหัวหน้าพัก ก็เคยแต่ผมไม่เคยขึ้นเวทีไหน
จะไม่เคยเห็นว่าผมไปขึ้นเวทีไหนเลยเพราะว่าผมอาศัย สภา
ถ้าพูดอภิปรายหรือพูดในเรื่องเกี่ยวกับคือผมเหมือนนักมวยคุณมิน
ค่ะ ไม่ไม่ออกไปนอกสังเวียนผมชกบนเวที ผมไม่ได้ไปชกข้างเวที
อืม นะครับเพราะฉะนั้นจะมาบอกผมว่า
จะเป็นยังไงผมก็ยึดหลักว่าผมชกบนเวทีโดยตลอด
ข้าว และมาให้ผมพูด ก็ถูกคนละครับเพราะว่าผมพูดเนี่ย ค่ะ
ผมตรงเป้าผมไม่ไปลำหรอกครับเป้าหมายเราที่จะพูดก็คือ
มาวิเคราะห์ว่าคุณยิ่งรักนี่จะติดไหม
แล้วถ้าคุณยิ่งรักไม่ติดมีผลเสียหายกับใคร
และถ้าคุณยิ่งรักติดจะมีผลเสียหายกับใคร
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรา
เป็นหัวข้อที่เราจะตีแสกหน้าพูดกันให้ชัดในรายการนี้แหละฮะ ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่า
วันนี้เราจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ว่าผิดจริงไม่ผิดจริง
กระบวนการที่ผ่านมายุติธรรมไหมอย่างไร
ไม่ดูตรงนั้นนะคะ เรามาวิเคราะห์ทิศทางกันว่า
ทางออกทิศทางมีกี่ทางมีทางไหนบ้าง
แล้วผลกระทบหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง

ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมคะสำหรับกรณีโครงการจำนำข้าวที่บอกว่า
จะมีการทุจริตกัน แล้วก็ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
จะมีคำตัดสินของศาลฎีกาออกมา ครับ
ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
และวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม แต่วันนี้ ครับ
สิ่งที่เราจะตีแสกหน้ากันคือมาวิเคราะห์กันดีกว่าคุณผู้ชมว่า
ทิศทางเนี่ยมันจะออกไปได้กี่ทาง
แล้วผลกระทบหลังจากนั้นของแต่ละทาง
กระทบใครเป็นยังไงบ้างคุณชูวิทย์
อันแรกเลยที่ผมจะพูดคือติด
หรือไม่ติด อะดูกรณีนี้ก่อน
สองหนี หรือไม่หนี
จะมีผลกระทบถึงใคร นะครับเอ่อ
ก่อนที่ผมจะไปพูดตรงนั้นผมก็จะพูดให้ฟังสักนิดนึง
นะฮะประชาชนคนทั่วไปเขาอาจจะไม่เคยเห็น
ค่ะ ว่าเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินเนี่ย
มีหน้าตาเป็นอย่างไรบรรดานักการเมืองต่าง
ซึ่งในอดีตเนี่ยผมก็เป็น หรือว่าอดีตนายกอดีตรัฐมนตรีสส.
ทุกคนก็ต้องไปรายงานบัญชีทรัพย์สิน

วันนี้ที่นายกอดีตนายกยิ่งรักเขาบอก
คุณยิ่งรักเขาบอกว่าเขามีบัญชีที่กระทรวงการคังกรมบังคับคดี
เขาไปอายัดสิบสองคดีสิบสอง บัญชี สิบสอง บัญชี

มีบัญชีอะไรต่างเนี่ยมีเงินฝากกี่บัญชีเป็นแบ่งอะไร
ก็มีสื่อเนี่ยไปตามเจาะนะครับ

คุณยิ่งรักเองก็ไปขอสารปกครอง
ขอทุเลา คำว่าทุเลาก็คือขอรอไว้ก่อน ค่ะ อื

ทางศาลปกครองก็ขอหลักฐานขออะไรเพิ่มเติมล่ะครับ

ทางกรมบังคับคดีเขาก็มาตรวจสอบใช่ไหม

ข่าวว่าเขาฟรีส

ยังไม่ได้หมายความว่าเอาเงินยึดไป

สมมุติว่าเขาต้องการที่จะแช่แข็ง
บัญชีนี้ก็คือเขาไม่ให้มีการเคลื่อนไหว

คือการฟรีสเนี่ยคือไม่ให้ขยับ

อันนี้คือการแช่แข็ง
แช่แข็งบัญชีของคุณยิ่งรัก
บอกว่าโดนอายัดไปแล้ว สิบสอง บัญชี
คือโดนอายัดเนี่ยโดนอยู่แล้ว

แล้วก็กรมบังคับคดีเนี่ยก็กระทำไว้

เพราะฉะนั้นบัญชีต่างเหล่านี้เนี่ย
ซึ่งโดยปกติเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่มีเฉพาะเงินฝากนะคุณมิ้น
มันมีเงินลงทุนเงินให้กู้ยืม
ที่ดิน บ้านอาศัยโรงเรือนสิ่งปลูกสร้าง
ยานปาหนะ สิทธิสัมปทานทรัพย์สินอื่นๆ
เงินเบิกถ้าเป็นหนี้สินก็มีเงินเบิกเกินบัญชี
เงินกู้หนี้สินอื่น
อันนี้คือรายงานที่จะต้องรายงานกับปปชนะ
ถึงทรัพย์สินหนี้สินต่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยตามที่สื่อบอกเนี่ย
มันบอกเฉพาะเงินฝาก

ส่วนหนี้สินจะมีหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ทราบ
แต่เงินฝากหรือบัญชีต่างที่บอกว่ามีสิบสองบัญชีเนี่ย

ทุกวันนี้เขาฟรีสไว้ก่อน

คุณยิ่งรักก็ไปขอทุเลากับสารปกครอง

เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกับว่ายังจุดนิ่งอยู่
วันที่หนึ่งสิงหาคุณยิ่งรักก็ไปแถลงปิดคดี
วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาเนี่ยศาลก็นัดอ่านคำพิพากษา
ก็มีคนเป็นห่วงแหละครับทางสื่อมวลชนก็ไปถามท่านนายกบ้าง
ถามพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย์บ้าง
ว่าอย่างนี้จะทำยังไงจะมีคนไปให้กำลังใจ
ท่านก็บอกไม่ต้องให้ให้กำลังใจให้ที่บ้าน

ไม่ต้องมาหรอกเพราะมาแล้วเกิดความวุ่นวาย
อย่ามานะไม่ต้องมา
ทีนี้คุณยิ่งรักเนี่ยคงจะมีความกดดันพอสมควร
โดยปกติคนมีคดีความนี้เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ที่พูดไปบอกว่าไปสารแล้วไม่มีความกดดันสบายใจ

คุณยิ่งรักก็แสดงให้เห็นถึงว่าจะต่อสู้นะครับ
ถ้าเกิดคุณยิ่งรักเนี่ยเข้าคุก
ในกรณีถ้าเข้านะฮะ ซึ่งผมมั่นใจว่าวันที่ยี่สิบห้าสิงหาเนี่ย

คือโดยปกติให้สามสิบวันอยู่แล้ว

ในกรณีนี้ เขาก็ให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอุทธรณ์
ทีนี้ถ้าเกิดถามนะฮะ จากผมเนี่ยในทางการเมือง
ถามว่าเอ๊ะคุณยิ่งรักจะผิดไหม ถ้าคุณยิ่งรักไม่ผิดเนี่ย
รัฐบาลคุณประยุทธ์ก็คงจะรู้สึกประชาชนก็คงจะมอง
อย่างนี้ปฏิวัติมาทำไม อืม ก็เพราะว่าการปฏิวัติเนี่ยมันมีเรื่องนี้เป็นเรื่องหัวใจเลยคือเรื่องจำนำข้าว อืม
ว่ามีการทุจริตจำนำข้าวนะ มากมายมโหฬาร จนทำให้เห็นว่าโอ้โห
ประเทศไปไม่ไหวแล้ว ก็เลยจะมีการประท้วง อยู่เฉยไม่ได้แล้ว
มีการอะไรขึ้นมาแล้วมีการปฏิวัติตามมา ดังนั้นถ้าเกิดคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ไม่ผิด รัฐบาลคุณประยุทธ์ก็จะรู้สึก สั่นคลอนไหมคะ ก็ต้องมีนะฮะ
เพราะว่าประชาชนก็จะรู้สึกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ผิด
ไม่ผิดแล้วจะปฏิวัติมาทำไม เออ แล้วที่ผ่านมาตลอดสามปี
ถูกไหมครับ ตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่ บรรดา นักการเมืองนะฮะ
คนที่เคยทำงานการเมืองก็คงจะคิดผลสะท้อนกลับนะฮะ
ว่าถ้าเกิดไม่ผิดคุณยิ่งรักไม่ผิดมันก็จะกลับมา
เพราะมันมีอยู่สองฝั่งเท่านั้นแหละครับมันไม่มีมากกว่านั้น
เมื่อถ้าไม่ผิดมันก็ต้องมีอีกคนหนึ่งผิด
อีกคนนึงผิดไปคิดผิดทำยังไงมาถึงเป็นอย่างนี้
ไปยึดเขาได้ยังไงไปทำอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหม
ทีนี้ถ้าเกิดอย่างนั้นแน่นอนครับความกดดันมันก็จะไปขึ้นอยู่กับรัฐบาล
อืม นะฮะ ทีนี้ในกรณีที่ผิด คุณยิ่งลักษณ์ผิด
คุณยิ่งลักษณ์ผิดทนายก็คงจะเตรียมการอุทธรณ์ นะในสามสิบวันก็แน่นอนว่ามีการอุทธรณ์ทีนี้ ถามว่าถ้าผิดแล้วเนี่ย ก็แสดงว่าต้องมีโทษจำนะฮะ ในกรณี
คุณยิ่งรักเนี่ยเขาจุกมาตราหนึ่งห้าเจ็ดใช่ไหมครับ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ ปล่อยปละละเลยปล่อยปละละเลย
โทษมันก็หนึ่งถึงสิบปี นะฮะหนึ่งถึงสิบปีก็หมายความว่า ค่ะ
แล้วแต่ความรุนแรงของความเสียหาย คือเนื่องจากเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
นะฮะ หนึ่งถึงสิบ ปีถ้ามันไม่ร้ายแรงรัฐไม่ได้เสียหายเยอะ นะ
สารท่านก็อาจจะลงน้อยปีหนึ่งปีครึ่งสองปีแล้วแต่
หรือแม้กระทั่งศาลอาจจะรอลงอาญาก็ได้ในกรณีที่ไม่ถึงสามปี อืม
แต่กรณีนี้พูดกันจนแบบชาวบ้านแม้กระทั่งอะไรอะ
หน้าเลยตบโต๊ะห้าแสนห้าแสนคือชาวบ้านรู้หมดนะ
ว่าค่าเสียหายมันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเท่าไหร่ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ห้าหมื่น มันไม่ใช่ห้า ห้าล้านมันตั้ง ห้าแสนล้าน
นะทีนี้ปริมาณเงินเยอะอย่างนี้ มันจะลงน้อยจะได้เหรอคุณมิ
จริงคือด้วยด้วยด้วยตำแหน่งหน้าที่ณตอนที่เกิดเหตุก็ถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดของการเมืองด้วย
ค่าเสียหายประชาชนที่เสียหายคือคือมันเหมือนเป็นโครงการระดับประเทศอะค่ะ
ทีนี้เรามามองดูเนี่ยถ้าพูดถึงประเทศเนี่ย ก่อนที่ผมจะพูด ลึกลงไป
ก็มีบุคคลสองคนล่ะครับที่อยากจะพูดถึงนะปาร์คกึนเฮ เป็น ประธานาธิบดีหญิงอืม
ของเกาหลีใต้ อ่าคือของเกาหลีใต้เนี่ยระบบสภาเขาใช้แบบอเมริกา
อายการสูงสุดเขาก็ดำเนินคดีเพราะว่ามีเรื่องของการทุจริต นะฮะ
แต่ในกรณีของปาร์คกึนเฮนี้เป็นการทุจริตโดยส่วนตัว
ค่ะ ก็คือช่วยเหลือกันกับ เพื่อนสาวคนสนิท ทั้ง ถูกไหมครับอ่า
ตั้งแต่ที่ขึ้นดำรงตำแหน่งแล้ว เพราะ ว่าคือจริงๆแล้วประชาชนฝากความหวัง อ่าอ่า
ไว้กับประธานาธิบดีหญิงคนนี้เยอะมากคือให้ความเชื่อ ใจให้ความหวังไว้แล้วคือมันผิดหวังอะค่ะ ครับตั้งความหวัง นะฮะ ครับ
ส่วนของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยลักษณะต่างกัน คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นลักษณะของเชิงนโยบาย อืม
คุณยิ่งลักษณ์ถูกตั้งคำถามเรื่องจำนำข้าวคุณ ยิ่งลักษณ์ก็ยืนยันว่าการจำนำข้าวเนี่ยจะทำเพื่อชาวนา อ่า ค่ะ อืม
ถูกไหมครับมันคนละกรณีกันนะแต่ผมยกตัวอย่างมาให้เห็นเฉยว่าเป็นผู้หญิง
และกำลังถูกอัยการที่เกาหลีใต้เนี่ยดำเนินคดีนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือที่พม่า
ชื่ออะไร องซานซูจี องซานซูจีนี่เป็นบุคคลเป็นผู้หญิงนะฮะ องซานซูจี
แกร่งที่ไปต่อสู้คือผมไม่ได้เอามาเปรียบเทียบแต่ผมอยากจะเห็นผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงไง
ถูกไหมครับ องซานซูจีเนี่ยก็ติดคุกติดตารางนะ ครับ ถ้าเกิดคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ค่ะ
ยอมเข้าคุก หรือกรณีที่ศาลท่านไม่ให้ประกัน อืม คุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องไปคุกถูกไหมครับ
ก็ต้องเหมือนกับคนอื่นๆ ไม่แตกต่างกัน ใช่ไหมเพราะว่าข้อหาก็อย่างที่บอกไม่ใช่ห้าหมื่นห้าแสนแต่มันตั้งห้าแสนล้าน ก็ต้อง อืม
ค่ะ ดังนั้นถ้าผิดเนี่ย ก็คงจะรอลำบาก
นอกจากรอลำบากแล้วก็ยังลุงน้อยลำบากด้วย
เพราะปริมาณเงาความเสียหายมันเยอะ
ในกรณีที่เห็นว่าผิดนะครับค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นว่าผิดเนี่ยความเสียหายมันเยอะ
โทษมันก็ต้องขึ้นไปตามความเสียหายที่รัฐเสียหาย
กรณีของคุณวัฒนายังโดนตั้งสิบปี คลองด่าน

ไอ้นั่นแค่กี่หมื่นล้านล่ะ ไอ้นี่ถ้าคุยกันห้าแสนล้านก็ต้องเยอะมาก อืม
เพราะฉะนั้นทิศทางเนี่ยถ้าผิดมันก็ต้องเยอะนะ
มันน้อยไม่ได้ ค่ะ เพราะว่าปริมาณความเสียหายมันเยอะ
แต่ในกรณีที่ไม่ผิด คุณยิ่งลักษณ์จะเป็น ฮีโร่ไหม?

ก็มีสิทธิ์นะคะ เพราะว่าคือก็ต้องยอมรับว่า
คนจำนวนไม่น้อยนะเขาก็เชื่อในตัวของคุณยิ่งลักษณ์
คุณมิ้นคุณเคยเล่นไอ้เด็กเล่นที่มันโย
ไม้กระดกใช่ไหมคะ อืม ไม้กระดกไหม
ถ้าคุณยิ่งรักขึ้น อีก ฝั่งหนึ่งมัน ก็ต้องลงนะสิครับอีกฝ่ายก็ตก

ถ้าอีกฝั่งนึงมัน มันก็ต้องกระดกอย่างนี้นะครับคือมันมีแค่นี้
ความกดดันมันจะไปขึ้นถ้าคุณยิ่งรักถูก

และไอ้การที่ทำมายึดอำนาจมาเนี่ยมันก็ต้อง
ไม่ถูกสิครับเพราะตอนนั้นไปบอกเขา

ความถูกต้องของฝั่งนี้มันก็จะเพิ่มขึ้น
ลักษณะมันเป็นการเมืองมันเป็นสองฝากฝั่งอย่างนี้
ดังนั้นถ้าไปหาความปลองดองมันก็

ท่านประยุทธ์ท่านประวิทย์สั่งยังไง
บุคคลต่างที่เป็นมวลชนต่างเนี่ย

ตรงนี้ผมพูดให้เห็นภาพรวมเสียก่อน
โดยผมยกบุคคลที่เป็นผู้หญิงขึ้นมา

แต่ให้เห็นว่าลักษณะของ ปาร์คกึนเฮเนี่ย
เขาโดนเรื่องส่วนตัว ใช่เขาออกมายอมรับ
ใช่ส่วนอีกคนนึงก็มีการต่อสู้

อุดมทางการทางเมืองสูงนะครับ
ทีนี้เราก็ต้องดูวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาถ้าศาลลง
และไม่ให้ประกันตัวมันก็จบ
ก็ต้องปฏิบัติ ถามว่าคุณยิ่งรักจะหนีไหม ก็คือ
อันนี้ คือประเด็นที่น่าสนใจ อันนี้ ที่ผมจะพูดต่อไปนะครับ
หมายความว่าหนีมันก็ต้องมีวิธีการจะหนียังไงจะหนีก่อนนะฮะ
หรือว่าอย่างคุณทักษิณ
คุณทักษิณแกคงจะรู้นะแกก็ขอไปที่เมืองจีนก่อน

สารไม่ให้ออกนอกราชอาณาจักรนะครับ

สารก็ให้ประกันตัวและก็มีคำสั่งไม่ให้เดินทางออกต่างประเทศ
แต่กรณีของคุณทักษิณเนี่ย

พอออกไปแกก็ไม่กลับมาเลย

วันที่ยี่สิบห้าแกก็คงไปศาล

คือก๊อกที่สามารถจะอุทธรณ์ได้
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็แน่นอนครับว่าสารดีกาถ้าเกิดลง
ก็คงจะต้องให้คุณยิ่งรักเขาอุทธรณ์แล้วก็ต่อสู้อีก
เพราะว่าการเป็นระบบสารเดียวเนี่ยหมายถึงว่าสารเดียวก็คือ
สารเดียวแล้วลงเลยเนี่ยต่างชาติจะดูแล้วแหม

มันจะไม่ให้เขาแก้ตัวเลยเหรออย่างนั้นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นระบบที่ว่าเป็นระบบสองสาร

ค่ะ นะฮะก็สารท่านคงให้อุทธรณ์ถ้าเกิดลงขึ้นมานะฮะ
ทีนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์จะวางแผนยังไง
คุณผู้ชม อย่างที่บอกเราวิเคราะห์แนวทางที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ไม่ได้ฟันทงนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้
แต่ว่าวิเคราะห์ให้ฟังกันดูว่ามันจะไปที่ทางไหนได้บ้าง
แล้วหลังจากนั้นจะเป็นทิศทางไหนที่คุณยิ่งลักษณ์อาจจะไปได้บ้าง

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คือตอนนี้มันมีคำพูดที่ไม่ตรงกันอยู่
คือจากประเด็นเรื่องที่ตอนเช้าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ถูกยึดทางฝ่ายของรัฐบาล
พลเอกประยุทธ์ก็ออกมาบอกว่าเขายังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการ
เขาก็รอ ยี่สิบห้า สิงหาเหมือนกันแหละ ถ้า ยี่สิบห้า ตัดสินว่าผิด ครับ
เขาค่อยยึดแต่เนี่ยมันอยู่ในกระบวนการเตรียมการ
ตามที่นายกแถลงมาแล้วก็แถลงไปตามนั้น
คุณยิ่งรักทวิตตอบกลับมา แล้วคุณยิ่งรักเนี่ยทวิตว่ายังไง
ทวิตตอบกลับมาบอกว่าไม่ได้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมการนะคะ
เพราะว่ายึดและถอนเงินในบัญชีดิฉันไปแล้วค่ะ
ยึดเงินไปแล้ว และถอน
เนี่ยค่ะ อันนี้คือทวิตเตอร์ของคุณ วัฒน์นะ อายัด
ยึดเงินและถอนเงินไปด้วย สิบสอง บัญชีเนี่ย อ้างอิง ตาม เนี่ย
อ้างอิงตามคำพูดที่คุณยักษ์ทวิตเอาไว้เอง แล้วเอาไปไหน

เอาไปกระทรวงการคลังไง
คือการยึดทุกอย่าง ยึดเข้าหลวงเหรอคะ?
ต้องไปที่กระทรวงการคลังกระทรวงการคลังสมมุติยึดที่เนี่ย
ผมก็เคยโดนยึดหุ้น ยึดหุ้น
สารดีกาสั่งยึด ผมก็โดนยึดหุ้นหุ้นผมเนี่ย
ก็ต้องตกเป็นของกระทรวงการคลัง หุ้นอะไรคะ?
หุ้นสมัยก่อนที่ทำสถานบริการอาบนวดไง เอ้า
เออตอนนี้กระทรวงการคลังก็ต้องเป็นเจ้าของ คือ
คือการยึดเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับเงินเนี่ย
มันก็ต้องตกไปของกระทรวงการคลังของปกติ
กรมบังคับคดีเป็นทำเพียงกระทำหน้าที่เป็นการ

แต่ถ้าชื่อเนี่ยก็ต้องเป็นของกระทรวงการคลังเขา
พูดถึงกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังก็มีเสียงออกมาเหมือนกันนะคุณชูวิทย์เขาบอก
พอตอนที่ยังไม่ทันได้ทำอะไรคนก็บ่นว่ากระทรวงการคลังทำอะไรอยู่ทำไมช้า
พอคราวนี้ทำแล้วว่าอีกนี่กันแกล้งกันหรือเปล่า
กระทรวงการคลังบอกขอความเห็นธรรมด้วยเถอะขอความเป็นธรรมหน่อย

ก็ผมถึงบอกว่าเราอย่าไปคุยเรื่องการเมือง
มันดูแล้วเหมือนการเมืองบางคนก็บอกไม่ใช่การเมือง

ตอนนั้นราคาข้าวหมื่นห้าผมถึงบอกว่าอย่าไปพูดนะฮะ
เราพูดแค่ตรงนี้พูดว่าคุณยิ่งรักผิดไม่ผิด
หนีไม่หนีเ ออเอาแค่ตรงนี้พอ อ่า ตอนนี้เขาก็บอกว่า อา เนาะ
อายัดเงินไปแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าอายัดไปแล้วถอนไปแล้วว่างี้
อายัดไปแล้วถอนไปแล้วด้วยก็แกเป็นคนทวิตเองใช่ไหม
ใช่ อ่าก็คือคุณยิ่งรักทวิตเองว่าเงินถูกที่ถูกอายัดเนี่ยก็ถูกถอนไปแล้ว
ทีนี้คิดต่อนะฮะแล้วก็ต้องคิดต่อว่าคุณยิ่งรักเนี่ย
จะอึดอัดอยู่ไม่ได้ไหมหนีไหมเหมือนคุณทักษิณไหมล่ะ
คือต้องบอกว่าจริงแล้วเท่าที่ดูจากการต่อสู้คดีมา
ปีเต็มเนี่ยก็ถือว่าไม่เคยหนีไปไหนเหมือนกันนะคุณชุวิต ไปไหน
ก็ถือว่าทนแรงกดดันได้ใช้ได้เลยนะคะ
คดีที่ไปใช้เงินเยียวยาเสื้อแดงอีก อ่าใช่ไหม อืม
กำลังจะมีอีกมาหลายทอดหลายทอดเป็นลูกระนาดมา ค่ะอื
ทีนี้ก็ต้องต่อสู้ไปแล้วครับก็ถึงบอกไง
ว่าจะเป็น องซานซูจีหรือเปล่า จะสู้คดีไม่ไปไหน อ่า
จะต่อสู้จะอยู่ที่นี่แม้ว่าสารสั่งติดคุก
ก็ติดคุกนะ ติดคุก ติดคุกอยู่ที่บ้านแต่เราไม่มีนะ ก็ติดคุก อยู่ที่บ้านเนี่ย
ไม่มีเราไม่มีค่ะ ของเรา ของเราก็คือเข้า คุกเลย ไม่มีให้ติดคุกที่บ้านนะไม่มีไอ้กุญแจข้อเท้าก็ไม่มี
เพราะกฎหมายยังไม่ออกเพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่าถ้าติดเนี่ย
มันต้องไปอยู่ที่เดียวล่ะครับ ทันสถานหญิงกลาง ต้องทันที่เดียวล่ะครับ ค่ะ
ทีนี้เอาล่ะครับ กรณีคุณยิ่งรักหนีคงไม่หนีนะครับ
แล้วถามว่าถ้าไม่หนีเนี่ย ถ้าอยู่อย่างนี้ จะสู้จะต่อสู้อย่างนี้
แล้วก็ต่อสู้ไป อืมก็น่าดูชมเหมือนกันนะ
เพราะว่าคุณยิ่งรักนี่ก็จะกลายเป็นผู้ที่ต่อสู้ทางการเมือง
แบบที่ตรงไปตรงมานะครับ
จากคดีเก่าที่ผ่านมามันก็ใช้เวลา

มันผ่านขั้น ไปหนึ่งขั้นแล้ว อีกขั้นหนึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะเกินหกเดือน
อันนี้คือผมมองข้ามสเต็ปไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับหมายความว่าในกรณีวันที่ยี่สิบห้าสิงหาเนี่ย
ถ้าสารตัดสินลงโทษนะครับบางคนก็อาจเอ๊ะจะเข้าคุกเลยเปล่า
จะหนีหรือเปล่าหนีคงไม่หนีจะหนีทำไมล่ะครับ
เพราะว่ายังมีอุทธรณ์ได้นะครับสารท่านก็คงจะต้องให้อุทธรณ์นะครับ
และก็อนุมัติให้อนุญาตให้นะครับหมายความว่าคืออุทธรณ์ก็ต้องให้ศาลอนุญาตด้วย
กรณีแบบนี้เนี่ยก็ยังสามารถมีเวลาอีกสักประมาณสักหกเดือน
ช้าสุดก็ไม่น่าจะเลยปีแล้ว เพราะฉะนั้น จริงๆเนี่ยก็คงจะไปตกเอา อืม
ก็คงจะต้นปีหน้าหรือก็คงไม่เกินกลางปีหน้าก็คงจะมีคำพิพากษาอีก นะ
และในทิศทางเนี่ยก็คงจะน่าจะเป็นทิศทางเดียวกันนะ มันพูดที่
ของเรื่องก็คือจำนวนเงินเนี่ยมันเยอะ นะครับ มาก
และกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันมาสุดทางแล้ว
มันมีทางไปอยู่ก็สองทางเท่านั้นแหละครับ
ไม่ซ้ายก็ขวา ไม่ติด ก็ยก
มันไม่มีมากกว่านี้คุณมิ้นท่านผู้ชมครับ
มันไม่มีว่าวิธีพิษดารไม่มีวิธีอื่น
นะครับเพราะถ้าผิดแล้วเนี่ย สารท่านก็ต้องบรรยายถึงความผิด
ความเสียหายที่เกิดขึ้น เมื่อความเสียหายเยอะ
โทษมันจะเบามันก็ไม่ได้นะ
แต่ถ้าเกิดไม่ผิด ถ้าสารยกขึ้นมา
อันนี้แหละครับอันนี้ที่ผมคิดว่า
คุณยิ่งรักนี่ก็คงจะมีภาพทางการเมืองที่ดีขึ้น
ในการต่อสู้ ในการที่ไม่ยอมหนีไม่ยอมแพ้
แต่ท้ายสุดแล้วผมมีอยู่ในใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ

ในใจแต่ผมพูดไม่ได้เพราะสารท่านยังไม่ตัดสิน
นี่มันเป็นรายการผมบอกแล้วว่ารายการไทยรัฐ
จะตีแสกหน้าแต่แต่ว่าจะพูดชัดไปเลยเนี่ย
มันจะไปไม่ได้แล้วก็ต้องรอ๒๕สิงหา
แต่ถามว่าในใจเนี่ยคนอย่างผมมีไหม
ว่าคุณยิ่งรักจะถูกโดนหรือไม่โดน

คุณชูวิทย์นะชอบพูดอะไรแล้วก็มักจะเป็นไปตามนั้นน่ะเนาะ
แต่บอกไม่ได้เรื่องนี้เพราะถ้าบอกไปนี่ก็กลายเป็นว่า
ชูวิทย์อย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวไปหาว่าชี้นำ

ผมต้องบอกว่าเรื่องการเมืองถ้ามาพูดแล้วเนี่ย
มันก็มีแต่คนทะเลาะกันปลองดองมันไม่มีหรอกครับ
ดังนั้นวันนี้คุยกันล้วนเรื่องคดีจำนำข้าวนะฮะ
ถามว่าฟันทงผมบอกแล้วอย่าไปฟัน
เพราะว่าฟันไปได้ยังไงล่ะเพราะสารท่านเป็นคนพิจารณา

เราก็เพียงแต่พูดว่าถ้าติด อาจจะไปยังไง
ถ้าไม่ติดจะได้ยังไงหนีอ่า

ผมก็ว่าแกไม่น่าหนีนะ ไม่หนีดีกว่า
จริงถ้าไม่หนีแล้วก็เป็นแบบนั้น
จริงก็อาจจะถือเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยใหม่เหมือนกันเพราะว่า
หน้าแรกเขียนไปแล้วกับการเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก

ก็ต้องรอติดตามกัน ยี่สิบห้า สิงหาคม
ต้องดูวันที่หนึ่งสิงหาดูแกแถลง
อันนั้นถือเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายไหม
จะสรุปเรื่องราวต่าง
นะครับวันที่ยี่สิบห้าสิงหาก็คงเป็นวันหยุดประเทศไทย
ก็ต้องฟังดูว่าการตัดสินจะเป็นยังไง

จะมีการอุทธรณ์หรือว่าจะจะยก
ถ้ายกงี้ก็สบายไม่ต้องอุทธรณ์เนี่ย

แต่ยกไปแล้วจะปฏิวัติทำไม

จำนำข้าวเนี่ยมันเป็นเรื่องความเสียหายที่ปริมาณงานเงินสูง
และเป็นหัวใจของ การที่เกิดการ ปฏิวัติขึ้นมา
คุณผู้ชมอย่างที่บอกวันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องการเมืองกันนะคะ

แต่เรามาวิเคราะห์การเมืองที่มันเกิดขึ้นกัน
อย่างที่บอกว่าคุณชุวิตบอกแล้ว การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์

แต่อย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกวันนี้วิเคราะห์แนวทางกันว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
แนวทางถ้าออกไปทางซ้ายไปทางไหนต่อ
แล้วถ้าออกไปทางขวาไปทางไหนต่อ
แล้วซ้ายกับขวานี้กระทบใครอย่างไรบ้าง
อันนี้ที่น่าสนใจและน่าติดตาม
เชื่อว่าหลายคนเอากลับไปวิเคราะห์ไปตกผลึกกันว่าน้ำหนักมันเป็นแบบไหน
แล้วทิศทางและผลกระทบเนี่ยมันจะเกิดอะไรต่อมาได้อีก

ให้คุณผู้ชมกลับไปลองตกผลึกกันดูนะคะ